คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับเพจพระจันทร์ลายกระต่าย
ก็มักจะเป็นเพจที่นำเสนอข่าวเกี่ยวกับตำรวจด้วย

ก็คือมีผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ทีนี้ปรากฏว่าเขาเนี่ยอ้างว่าเขาขอใช้สิทธิ์

แจ้งความกลับไปยังนายอำเภอและอศที่มาจับกลุ่มตัวเขา
เพราะมีการมีพฤติการนะซ้อมอะซ้อมเขาทำร้ายร่างกายเขา

อดีตผู้กำกับโจ้ที่นครสวรรค์

แล้วนายอำเภอกับอศก็โดนดำเนินคดี
พรบอุ้มหายครับแล้วเพจเอ่อ

ทราบว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหกพฤศจิกายน
นายอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราธานีนำกำลังไปจับกลุ่มนายสมพงศ์
นายสมพงศ์เนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีโดนจับพร้อมของกลางเป็นยาบ้าห้าสิบเมตร
ที่ซ่อนอยู่ในห้องน้ำของบ้าน

ส่งต่อไปดำเนินคดีที่สพชายบุรีครับ
กระทั่งวันพุธที่ผ่านมา แปด พฤศจิกายน
นายสมพงษ์ที่โดนจับไปเนี่ยใช้สิทธิ์แจ้งความกลับไปยังนายอำเภอและอาสาชุดจับกลุ่ม
เพราะนายสมพงศ์บอกว่าก็ฝั่งนั้นน่ะฝั่งในอำเภอกับอศ
มาใช้ถุงดำคลุมหัวเขารัดคอเขารุมซ้อมเขาเค้นสอบ
เพื่อเป็นการขยายผลคดียาบ้า
แล้วเขาก็ดำเนินคดีกลับในฐานทำร้ายร่างกายโดยทารุณ

ตำรวจส่งนายสมพงศ์ไปตรวจร่างกายครับ
ก็จะมีรอยแดงที่คอมีชายโครงซ้ายแผลที่ข้อมือขวา
แล้วก็มีอาการเจ็บช่วงอกด้วย
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ในสถานพยาบาลอยู่เจ็ดวัน
ส่วนพ่อและแม่ของนายสมพงศ์ครับ
ชื่อว่าพ่อชายและแม่หญิง
พ่อชายในอายุเก้าสิบสามปีนะ

ลูกชายเดินเคยโดนจับคดียาเสพติดมาหลายครั้งแล้ว
แต่ครั้งก่อนไม่เคยโดนซ้อมนะ
ส่วนตัวพ่อเองเนี่ยมองว่าถ้าผิดก็ดำเนินคดีไป

ตาก็ก็มิ่ง ประชาชน เห็นว่าเขาเป็นยังว่าบอกแล้วว่ารู้ไม่ต้องทำจริงปะนั้นก็มันไม่ดี ถึงเวลาถึงลำบากปะนี้

ผู้ต้องหาแล้วก็มาเป็นผู้เสียหายด้วยนะคุณผู้ชมฮะ

นายอุทัยเทือกสุบันชี้แจงว่า

ว่ามีคนมั่วสุมเสพยาในบ้านหลังเกิดเหตุ
ก็เลยนำกำลังฝ่ายปกครองไปตรวจสอบ
จนพบนายสมพงศ์และพวกอีกสองคน แต่พวกเนี่ยหนีไปได้เหลือแค่นายสมพงศ์
ทางในอำเภอแล้วก็อสก็เลยใช้กำลังจับกลุ่มอย่างทุลักทุเลเลยนะ
ค้นจนยึดยาบ้าของกลางแล้วก็ทำบันทึกจับกลุ่มส่งให้ตำรวจ
ยืนยันว่ามีหลักฐานในการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนครับฟังในอำเภอชัยบุรีครับ
ที่ถูกจับเนี่ยตามประวัติเนี่ยถูกจับมาค้ายารายใหญ่แล้วก็สามสี่ครั้งแล้วถูกจับครับครั้งนี้รู้สึกเป็นครั้งที่สี่แล้วครับที่ถูกจับ ถ้าฟังในอำเภอพูดเนี่ยก็หมายถึงว่าไอตอนจับกลุ่มตัวเนี่ยนายสมพงษ์อะดิ้น เหมือนขัดขืนนะ
คุณผู้ชมก็เลยมีการรัดคอกันนิดนึง อันนี้ก็อาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่ นายสมพงษ์พูดนะ
ส่วนปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับว่าที่ร้อยโทสมชายเรืองจันทร์บอกว่ารายงาน
ได้รายงานให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรับทราบแล้ว
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยตอนนี้สภ.ชัยบุรีกำลังเร่งสอบสวน
อย่างไรก็ตามพฤติกรรมถุงดำคลุมหัวรัดคอเค้นสอบเนี่ย
ก็ไม่พ้นทำให้คนนึกถึง คดีของอดีตผู้กำกับโจ้และพวกครับอืม
ซึ่งร่วมกับผู้ใต้บังคับบัญชาซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดียาเสพติด
จนเสียชีวิตเมื่อสิงหาคมปี หกสี่
กระทั่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
พิพากษาประหารชีวิตแต่มีการบรรเทาโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ